มาดูหนุ่มน้อยใจบุญคนนี้คือหนุ่มคนนี้เป็นเด็กนะ จะใส่บาตรพระทีนี้พระพอรับบาตรเสร็จอะจะให้พรก็จะแตะหัวเด็กฮะ แล้วก็จะให้พรเด็กทำแบบนี้อะ ค่ะอืม อ่า
บับบับ อยู่โรงเรียนก็เพื่อนยกมาก็ ไฮไฟไง เออ ไอ้หนูไอ้หนู เออ ใครยกมา ก็แตะไฮไฟกัน แม่ อย่างนี้ เลย ค่ะ จังหวะโบ๊ะบะมาก จากจะได้พรได้คอนเทนต์แทนเนี่ย เออ เออไม่แต่ ว่าสุดท้ายแล้วน้องก็ก้มใช่
มือกลับแทบไม่ทัน ไม่ตอนแรกเข้าใจอะไรป่ะเข้าใจว่าแบบว่าห่วงทรงผมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือว่าแบบจะไปโดนทรงผม อ๋อ
เพราะตอนแม่เราเรียนหนังสือไม่ได้นะผู้ชายเนี่ย